สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะเรียนอ่าน
เนื้อหาเนื้อหาของอุทัยธานีแบบนี้เรียกว่าปิดจังหวัดได้ไหมคะ
ขอนำเรียนว่าเราใช้มาตรการคุมเข้มนะครับ
มาตรการคุมเข้มเป็นหลักนิยามว่าคุมเข้มคือ
ถ้าตีจังหวัดอุทัยธานีเป็นรั้วนะครับ
ผมคิดว่าเป็นรั้วนะฮะเป็นรั้วบ้าน
แล้วคนในจังหวัดอุทัยธานีที่ประมาณยอดประชากร
เรามีประมาณ สามแสนแปดหมื่น คนเนี่ยนะครับเราถือเป็นคนในบ้าน
ตอนนี้ที่เราทำก็คือใครจะเข้ามาอุทัยธานีเนี่ยนะครับ
เราตีเราตีว่าเหมือนต้องมาเคาะประตู
คุณต้องมากดกริ่งครับแล้วเราก็ตรวจดูว่าคุณเป็นใคร
ที่มีเจ็ดเส้นทางที่เข้าจังหวัดอุทัยธานีประกอบได้มาจากจังหวัดจังหวัดสุพรรณบุรี
จังหวัดชัยนาธและก็จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับต้อง ต้องมีการผ่านจุดตรวจ
แล้วก็มีการตรวจตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ให้คำแนะนำเรื่องการใช้หน้ากากอนามัย
ให้คำแนะนำเรื่องของการ ล้างมือโดยโดยใช้เจลหรือสบู่ครับตรงนี้
ซึ่งเพราะว่านี่เป็นนโยบายที่ทางรัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยและก็ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย
โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับสั่งการก็คือเราปฏิบัติตาม
แก้ไขปัญหาโรคติดต่อในจังหวัดเทรนีได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราคุมเส้นทางเข้า
ตั้งจุดตรวจแล้วก็คุมเข้ม
เรื่องของการเดินทางเข้าออกว่า
ท่านมีอุณหภูมิสูงหรือเปล่า

ตกลงทางเข้าออกของอุทัยธานีเนี่ยมีเจ็ดหรือแปดนะคะท่าน

ซึ่งแปดเส้นทางเนี่ยจังหวัดติดต่อกันมีสามจังหวัดถูกไหมคะ

ก็คือสุพรรณบุรีชัยนาธนครสวรรค์ใช่ไหมคะ

โดยภายในอุทัยธานีเองเนี่ยตามสถานพยาบาลของจังหวัดเนี่ย
ยังไม่ได้มีรายงานผู้ติดเชื้อโควิดเลยใช่ไหมคะ มีมีการมีการ
มีการรายงานผู้ที่เข้ามาจากพื้นที่อื่น
นะที่โดยโดยการประสานงานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะฮะ ค่ะ

ตอนนี้ผลการตรวจที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ
ประมาณช่วงสามสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
มีหนึ่งรายแล้วก็เพิ่งเมื่อเมื่อประมาณอ่าสองสามวันนี้นะฮะ
อีกหนึ่งรายผลการตรวจเพราะว่าไม่มีการไม่มีการติดเชื้อโควิด

ชุมชาวบ้านประชุมประชาชนทั้งแปดสิบอ่าทั้งเจ็ดสิบตำบลนะฮะในในแปดอำเภอเนี่ย
ให้มีการแจ้งเพื่อการเฝ้าระวังเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อ
ระบาดโควิดสิบเก้าครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเอางี้ณวันนี้ที่เราคุยกันตอนนี้นะคะดรอลงกฎก็คือเท่ากับว่าในอุทัยธานียังไม่มีผู้ป่วยโควิดยืนยันเลยถูกไหมคะ
ถูกต้องซึ่งเราต้องให้เราต้องให้ความมั่นใจกับคนในจังหวัดอุทัยธานีว่า จะถ้าเกิดหลักการง่ายครับ โควิดเหมือนกับโจรครับ
ตอนนี้เราเราป้องกันไม่ให้โจรเข้าบ้านก็คือการประตูทุกประตูที่เข้าเข้าออกเราเรามีการตรวจคนเข้าออก แล้วก็ถ้าเกิดโจรเข้ามาในบ้าน ค่ะ
ตอนนี้ประชาชนทั้งสามแสนเป็นคนรับทราบข่าวสารการป้องกันและการเฝ้าระวังไม่ให้มีการแพร่ระบาดไข้หวัดโควิดได้ครับ
ด่านตรวจก็แล้วเนี่ยนะคะมีทั้งหมดกี่จุดคะท่าน
มีทั้งหมดทั้งหมดแปดจุดเลยครับ

ขออนุญาตเราไม่ได้เราจะเริ่มตอนสัปดาห์นี้จะเริ่มทำเฉพาะแค่ประมาณสอง
หน้าเราจะเริ่มมีการทบทวนว่าจะ
ใช้เกณฑ์นี้อยู่หรือจะทำยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย

คือที่บอกว่าตั้งด่านที่ว่านี้ไม่ว่าจะเป็นวัดอุณหภูมินะคะ
แนะนำการใช้หน้ากากหรือแนะนำการใช้เจลใช้สบู่เนี่ย
คือมันมีเวลาในการตั้งด่านเหรอคะ
ใช่ครับก็คือประมาณสี่โมงเย็นถึงสิบแปดนาฬิกา
ถึงสิบแปดนาฬิกา สี่ถึงหกโมงเย็นค่ะค่ะท่าน
คนเดินทางเข้าออกไปกับแต่ละจังหวัดไงครับ
เราดูจากเวลาการเดินทางกลับครับ
หมายถึงว่าไปทำงานจังหวัดข้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับจังหวัดข้างมามาอุทัย
คนอุทัยกลับไปกลับไปพักผ่อนที่จังหวัดข้างๆครับ
ไปมาทำงานเอ๊ะแล้วเราเราไม่ได้กลัวว่า
ตอนที่ไม่ได้ตั้งด่านตรวจจะมีการเข้าออกจาก

คือนั่นคือสิ่งที่เราเราพยายามจะทำค่อยเป็นค่อย
ไป เพราะว่าถ้าถ้าเราทำตลอดเวลาเนี่ย
มันจะเกิดความตื่นตนกมากเกินไป

อย่างตอนนี้เนี่ยเอาง่ายอย่างกรณี

ของยังมีอยู่เต็มไม่มีคนตื่นตนก

เพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตนกครับ รองรองผู้ว่าคะคุยคุยกันกี่วันก่อนตัดสินใจใช้อำนาจในการในการทำอย่างนี้คะคือเรียนขอเรียกสั้นๆเหมือนกับปิด
นะคะเรียกสั้นนะเรียกสั้นคือคุยกันกี่วันก่อนที่จะได้มาตรการนี้

เราคุยกันประมาณสองสัปดาห์

แล้วจนจนเริ่มพบรายที่สองที่เป็นกลุ่มเสี่ยง

เป็นกลุ่มที่มาจากสนามมวยเหมือนกันครับท่าน

ตอนนี้ตอนนี้เรารวมทั้งกรณีพระ

อุทัยธานีไม่มีการขาดแคลนนะครับ

ซึ่งเราใช้หน้ากากอนามัยที่ที่ใช้เอง
แล้วก็เอามาเอามาเอามาซักแล้วก็เอามาใช้ใหม่ได้ครับ

โดยเฉพาะ ส่วนของกรุงเทพนะคะ
กรุงเทพเราจะเห็นการระบาดจำนวนมากนะคะ
ทีนี้คนก็พยายามจะว่าเอ๊ะต้องปิดเมืองไหมปิดจังหวัดปิดประเทศไหม
คือเอาวิธีคิดของคนที่ตัดสินใจปิดก่อนนะคะ

ก็คือว่าตอนที่ตัดสินใจกันเนี่ย
คือตอนนั้นสิ่งที่ห่วงที่สุดสำหรับการตัดสินใจทำลักษณะนี้

คือไม่ได้ห่วงว่าคนในจะแบบตกใจหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

ในไม่ตกใจว่าตอนนี้เราเริ่มให้ข่าวมาประมาณ
เราเริ่มมีการอบรมแล้วก็มีการให้ความรู้เรื่องนี้ว่า
ไข้หวัดโควิดนะครับเป็นสมมุตินะครับเป็นร้อยคน
ไม่ได้เสียชีวิตทั้งร้อยคนนี่คืออันที่หนึ่ง
เรามีการให้ความรู้ว่าสมมุติพบคนเป็นเชื้อเป็นไข้หวัดโควิด
ไม่ได้หมายความว่า จะจะติดโดยภารการ

ระยะการติดมันอยู่ที่ระยะประมาณหนึ่งเมตร
ที่สำคัญก็คือผ่านโดยใช้สารคัดหลัง
คือผ่านที่ผู้ไอจามเนี่ยฮะแล้วก็ตรงนี้
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราให้ข้อมูลชาวบ้านหมดแล้วครับ
เพราะฉะนั้นกับประชาชนในจังหวัดอุทัยธานีสามแสนแปดหมื่นคนเนี่ย
ไม่ได้มีความตื่นตระหนกเหมือนกับเนื่องจากเราเป็นจังหวัดเ
เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการมันจะง่ายกว่าพื้นที่อื่นที่มันมีอาจจะมีประชากรมากครับ
ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นการจัดการดูแลมันจะง่ายกว่าเพราะว่ามันมีเพียงแปดอำเภอแล้วก็เจ็ดสิบตำบล
คนหนึ่งครับ เอ๊ะเรียนถามอย่างนี้นะคะว่า ตอนตอนที่ตัดสินใจปิดเนี่ยนะคะคือในในส่วนของอ่าค่ะค่ะคุมเข้มคุมเข้มขออภัยขออภัย ไม่ได้ปิดฮะคุมเข้ม
เข้มอุทัยธานีเนี่ยนะคะคือตอนนั้นเนี่ยมันมันมีข้อติดขัดในเรื่องของข้อกฎหมายไหมคะ
หรือว่ามันเป็นอำนาจอยู่แล้วของผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะตัดสินใจของของจังหวัดตัวเอง
เราดูตามที่สำคัญคือมันมีพระราชบัญญัติโรคติดต่อปี
สองห้าห้าแปด ชื่อนี้ชัดเจนว่าพอพอพอรัฐบาลประกาศว่าไข้หวัดโควิดเป็น ไข้ระบาดตามประกาศกฤษฎีกาไง
ท่านรู้ว่ามีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาด้วยถูกไหมฮะ

เพราะฉะนั้นมันจะเข้าตามพระราชบัญญัติควบคุมโรคติด

คือตอนนี้เป็นเป็นเมืองที่มันปลอดสะอาดอากาศสบายอย่างเงี้ยครับ

คำสั่งคุมเข้มเนี่ยคือเราใช้ระยะเวลาดำเนินการประมาณหนึ่งเดือน
และจะมีการทบทวนอีกหนึ่งเดือนเพราะว่ามีการคำนวณว่า
หวัดโควิดมันจะใช้เวลาของมันในการ
ทั้งหมดประมาณสิบสี่วันถึงยี่สิบเอ็ดวันเพราะฉะนั้นเราตีที่ฐานหนึ่งเดือน
ของคำสั่งนี้จะมีการทบทวนใหม่อีกหนึ่งเดือนหลังจากนี้ครับ
รองผู้ว่าคะในทางปฏิบัติแล้ว
ก่อนที่คือจริงมันเป็นอำนาจของตัวผู้ว่าราชการจังหวัดในการสั่งได้เลยถูกไหมคะ?
ตามกฎหมายก็คือพรบ ประธานประธานคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อครับ
ทีนี้เรียนถามแบบนี้ค่ะแต่ว่าทีนี้พอพอมันมีลักษณะของของการระบาดที่เมื่อมีการตั้งศูนย์
คำถามคือว่าเวลาจะใช้อำนาจผู้ว่าณสถานการณ์แบบนี้แม้ว่ากฎหมายจะรองรับ
ต้องติดต่อไปที่คอลโมหรืออย่างน้อย
ต้องติดต่อไปที่รัฐมนตรีสาธารณสุขหรือยังไงด้วยไหมคะ
อันนี้เป็นอันนี้การเมื่อมีเมื่อมีการแพร่ระบาดแล้วใช่ไหมครับ ค่ะ
กับตอนนี้การสั่งการของกระทรวงมหาดไทยโดยท่านแม้แต่ท่านรัฐบาลเองนะฮะโดย ท่านปลัดกระทรวงท่านปลัดท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็คือให้ผู้ว่าบริหารจัดการให้ปัญหาโควิดให้หมดไปได้ครับ ค่ะ
จริงนี่เป็นนโยบายจากพลเอกอนุพงศ์รัฐมนตรีมหาดไทยอยู่แล้วไหมคะว่าเอาเลย
คือนโยบายชัดเจนนี้คงตอบไม่ได้นะฮะ
ปัญหามีว่าคือสั่งการให้ควบคุมและเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด
ข้อกฎหมายที่ที่สามารถให้อำนาจได้คือ
พรบพระราชบัญญัติโรคติดต่อปีสองห้าแปดเนี่ยนะครับ
มันให้อำนาจของทางจังหวัดไว้ได้ครับ
ภายใต้การภายใต้คำแนะนำของของเจ้าพนักงานสาธารณสุขคือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดครับ ค่ะคือคือที่ดิฉันถามแบบ
อาจถูกมองได้ว่าเป็นไปได้ไหมจังหวัดที่ตัดสินใจก่อนจังหวัดอื่นเลยเนี่ย
พื้นที่ฐานเสียงของพรรคการเมืองเดียวกัน อธิบายอ่า ไม่ ผมผมขอเรียนตามตรงว่าจังหวัดอุทัยธานีไม่ได้ไม่ได้เอาระบบการเมืองมาเป็นตัวเกณฑ์
แต่เราเอาเอาความสุขของประชาชนปัญหาความทุกข์ประชาชนเป็นหลัก
คือรับการรายงานจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด

เพราะฉะนั้นอะไรที่อะไรที่ไม่ชัวร์เนี่ยเราไม่เอา

แล้วก็ยังปลอดโรคโควิดอยู่นะครับยินดีต้อนรับครับ
แค่ผ่านจุดตรวจหน่อยเดียวเท่านั้นเนาะท่านค่ะ